คุณผู้ชมคะกลับมาเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมที่รัฐสภา
แยกเกียรติกายกันต่อเนื่องเลยนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ค่ะ
ณเวลานี้ก็เป็นลักษณะของกลุ่มคณะรัศดรนะคะที่พยายามจะขยับเคลื่อนขบวนไป
เพื่อให้ถึงอาคารรัฐสภานะคะคือณเวลานี้เนี่ย
กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ใกล้อาคารรัฐสภามากแล้วห่างแค่ห้าสิบเมตรนะคะ
หลังจากที่ตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยได้มีการฝ่าด่านของเจ้าหน้าที่หลักคือสามด่าน
จนถึงเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามรายการของเราก็จะเห็นว่า
เป็นการเจรจากันระหว่างแก่นนำของกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่
เจ้าที่ขยับถอยให้อีกสิบเมตรเพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมขยับเข้าใกล้รัฐสภาให้มากที่สุดนะคะ
แต่เดี๋ยวเราจะกลับไปดูบรรยากาศสดนะคะที่หน้ารัฐสภา
แต่ย้อนไปดูบรรยากาศภาพรวมตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากันก่อนค่ะ
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบานนะคะพลตำรวจรีปิยะตะวิชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฐานะโคศกนะคะได้ออกมาแถลงในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
และอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรกรณีที่มีกลุ่มผู้ชุมนุม
รวมตัวกันที่รัฐสภาแยกเกียรติกายนะคะพลตำรวจตรีปิยะบอกว่า
เบื้องต้นวันนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมรอบรัฐสภาสี่กลุ่มด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
กลุ่มแรกคือกลุ่มไทยพักดีนำโดยนายชัดชัยพัทรชัย
เพื่อแสดงจุดยืนการต่อต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูลนะคะ
ก็ได้มีการแจ้งการชุมนุมต่อเจ้าพนักงานชุมนุมสาธารณะ
จัดการชุมนุมตั้งแต่เก้าโมงจนถึงบ่ายสองโมงนะคะ
กลุ่มไทยพักดีได้มีการยื่นขอในเรื่องของการชุมนุมแล้วนะคะ
นำโดยนายชัดชัยพัทรชัยรบเนี่ยนะคะส่วนกลุ่มที่สองค่ะ
ก็เป็นกลุ่มการเมืองภาคประชาชนก็ได้มีการแจ้งแล้วเหมือนกัน
แจ้งการชุมนุมต่อเจ้าพนักงานชุมนุมสาธารณะว่าจะมีการชุมนุมตั้งแต่เวลา เก้าโมงจนถึง สี่ทุ่ม
ของวันที่สิบเจ็ดและสิบแปดพฤศจิกายนก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สามกลุ่มศูนย์รวมประชาปกป้องสถาบัน
นำโดยนางสาวดุดดาวหลักสุขขออนุญาตชุมนุมตั้งแต่หกโมงเช้า
จนถึงสี่ทุ่มของสองวันนะคะวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะ
กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มราศดรนัดชุมนุมผ่านทางโซเชียลมีเดีย
เขาเริ่มรวมตัวกันช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะคะรวมตัวกันที่บริเวณแยกเกียรติกาย
แต่ว่าไม่ได้มีการแจ้งขออนุญาตการชุมนุมค่ะ โฆษกบชนก็เลยฝากเตือนค่ะว่า
ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมของกลุ่มไหนก็ตามถ้าพ้นเวลาที่ขออนุญาตชุมนุมไปแล้ว
ต้องแยกย้ายกันกลับนะคะห้ามมีการค้างคืนหน้าสภาเด็ดขาด
ถ้าฝ่าฝืนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
เรามีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งคือกลุ่มที่ได้แจ้งการชุมนุมตาม
ตามกฎหมายกับผู้ดูแลการชุมนุมสาธารณะนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเอ่อ
ถึงเที่ยงคืนค้างคืนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ถ้ามีการค้างคืนเราก็คงต้องแจ้งให้ยุติการชุมนุม และก็ปฏิบัติตามขั้นตอนตามกฎหมาย นะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่ได้แจ้งการชุมนุมสาธารณะตามกฎหมาย นะครับ
การชุมนุมของท่านก็จะเป็นความผิดตามกฎหมายอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะต้องแจ้ง
แจ้งขั้นตอนตามกฎหมายให้ทราบ นะครับ แล้วคงดูตามพฤติกรรม และก็ลักษณะการกระทำครับ
ก็เราห่วงใยครับว่าในเวลากลางคืนนะครับอาจจะมีบุคคลที่สามมีมือที่สามนะครับ
หรือว่ามีสิ่งอื่นๆนะครับที่แทรกซ้อนเข้ามานะครับ
แม้กระทั่งการ กระทบกระทั่งกันระหว่างสองกลุ่มที่มีความเห็นแตกต่างกัน นะครับ
ไม่ได้มีการแจ้งการชุมนุมเอาไว้กับเจ้าหน้าที่
ดังนั้นผิดเงื่อนไขและเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายค่ะ
หลังจากที่กลุ่มคณะราษฎรได้เคลื่อนตัวมาที่บริเวณหน้าแนวกำบังของเจ้าหน้าที่ที่มีการติดตั้งแบรีเออร์ตามกฎหมายระบุว่าไม่สามารถเข้าไปได้ใน
สภาห่างออกมาเนี่ยห้าสิบเมตรนะคะผู้ชุมนุมก็เริ่มมีการเหมือนกับพยายามจะขยับดันเข้าไปขยับให้ใกล้รัฐสภาให้มากที่สุดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเจรจาประกาศแจ้งเตือนนะคะ
ว่าการกระทำของกลุ่มคณะรัศดรผิดกฎหมาย
ถ้าหากว่ามีการทำลายสิ่งกีดกั้นก็จะเป็นการผิดกฎหมายด้วยนะคะ

กลุ่มผู้ชุมนุมก็พยายามที่จะผลักดันเข้าใกล้รัฐสภาให้มากที่สุดค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำนะคะ
อันนี้เราไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงบ่ายตามเวลาที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำครั้งแรกเนี่ยฉีดน้ำเปล่า

กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังพยายามผลักดันขยับให้ไปใกล้รัฐสภาให้มากที่สุด
เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำจนกระทั่งครั้งที่สี่
เป็นการฉีดน้ำที่มีการผสมแก๊สน้ำตา
เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่การสลายการชุมนุมแต่เป็นการเจรจาและเป็นการบังคับใช้กฎหมายค่ะ